สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามความเคลื่อนไหว
รอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ยังดีพอจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ไปพร้อมๆกับทางอุซเบย์ซึ่งจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มเพราะว่าสถานการณ์ก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นของทั้งสองทีมเนี่ยก็
การันตีการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับทีมไทยเองเนี่ยมาโน่ก็ออกมายอมรับเลยครับ
เรื่องของวิธีการเล่นด้วยการตามประกบตัวคู่ต่อสู้และที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการเปลี่ยนจากเกมลุกเป็นเกมรับนะครับ
ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็ชื่นชม กองหน้านะครับอย่างทาง ชมรูดอฟนะครับ
ศูนย์หน้าจากทางโรม่าที่แข็งแรงจริงๆนะครับ มาโน่ก็บอกว่าทางเอลดอร์ชมรูดอฟเนี่ยนะครับ
ลีปอฟ ซึ่งถือว่า ลูกทีมพยายามแล้วเต็มที่ครับในการหยุดเกม ของเกมรุกของอุซเบย์หลายคนนะครับ
แต่ก็โอ้โหมาได้อย่างถนัดถนีมากทั้งซ้ายทั้งขวานะครับทั่วสนาม
เลยแล้วเกมโต้กลับนี้เขาค่อนข้างประสิทธิภาพดีเลยเร็วด้วย
แล้วก็สร้างความเสียหายกับคู่แข่งได้ทุกเมื่อเลย
มาโน่ก็ยังได้พูดถึงการเปลี่ยนสีนักเตะออกในช่วง พักครึ่งแรก

ทั้งชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ธีรทรบุญมาทันศาสลักหายประโคนแล้วก็ทริสตองโดออก
เพราะเขาว่าทั้งสี่คนเนี่ยยังไม่ดีพอแล้วก็ต้องขอชม
ผู้เล่นทั้งสี่คนที่ลงไปแทนอย่างทางพีรพัฒน์โนชยาปกรณ์เปรมพักสุพนันบุรีรัตน์
แล้วก็ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เพราะว่าลงไปแก้ไขเกมได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรกครับ
สรุป ยี่สิบสี่ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ
ก็มีสิบสามทีมจากการผ่านรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ
แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมก็จะเข้าตรงนี้แบบอัตโนมัตินะครับ
ส่วน สิบเอ็ด ทีมจากการเล่นรอบคัดเลือกนะครับ
ในรอบสามก็มีแชมป์กลุ่มหกทีมแล้วก็อันดับสองที่ดีสุดห้าทีมจากหกกลุ่มนะครับ